คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อน
ต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับสายป่านอภิญญา
หลังจากที่มีการโพสต์ภาพนะคะลงในไอจีสตอรี่จนกลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนจับตามอง
เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะดาราสาวสายป่านะคะเดินทางมาที่ปอท.
พร้อมกับแฟนนุ่มวุฒินันทวุฒิเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
นำภาพลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ
กรณีโพสต์คลิปหลุดลงไอจีสตอรี่จนกลายเป็นข่าวดังต้อนรับปีใหม่กันเลยทีเดียว
วันนี้สีหน้าของสายป่านนะคะค่อนข้างจะผ่อนคลายเช่นเดียวกันกับแฟนนุ่มนะคะ
ซึ่งหลังจากเข้าพบเจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง
เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนยอมรับความผิดพลาดทั้งหมด
แม้จะไม่มีเจตนาแต่เมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว
เธอก็ขอน้องรับทั้งบทลงโทษทางกฎหมายและกระแสสังคมอย่างไม่มีเงื่อนไข
ผมเป็นห่วงความรู้สึกเขามากกว่าเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงไอ้ผมผู้ชายไม่มีอะไรหรอก
แต่ว่าครอบครัวเขาอะไรอย่างนี้ตัวเขาเอง มันก็มันก็ไม่ดีเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างนี้
โดยปกติแล้วป่านคิดมาตลอดว่าตัวเองมีสตินะไม่ว่าจะเป็นแคปชั่นหรือว่าภาพนิ่ง
แล้วไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะพลาดกับเรื่องแบบนี้ด้วยประสบการณ์การทำงานที่ก็ไม่ได้น้อย
ปกติแล้วป่าไม่ใช่คนที่จะทำอะไรแบบนี้มันไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีเหตุผลเลยที่จะทำ
แต่ว่าบางทีพอมันพลาดไปปุ๊บเราก็ต้องยอมรับมันไม่มีใครที่ไม่เคยพลาด
ตัวเราเองเราพลาดเราก็ต้องออกมายอมรับแล้วก็ด้วยหน้าที่การงานแล้วก็สถานะของปันนะตอนนี้
เป็นคนของสังคมเป็นตัวอย่างแล้วก็หลายอย่างที่ป่านทำอยู่เนี่ยป่านต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็สิ่งที่กระทำ
ดังนั้นสิ่งเดียวที่ปันทำได้ก็คือยอมรับความจริงทั้งหมดแล้วก็รับสภาพทุกอย่างเลย
แบบไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อกังขาใดเลย
ทุกวันนี้ที่มันต้องมีอยู่ตรงนี้ มันเป็นเพราะการแชร์ มันเป็นเพราะ การส่งต่อกัน อย่างสนุกปาก ของทุกๆคน
เลยทำให้วันนี้ปันต้องมายืนอยู่ตรงนี้ แต่ปันไม่โทษใคร ปันโทษว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะ เพราะตัวปันเอง
นี่ก็การเป็นการออกมาเปิดใจยอมรับความผิดพลาดทั้งหมด
นี่ก็ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะโพสต์ก่อนที่จะแชร์อะไรต้องมีสติ
ต้องรู้ว่าการโพสต์หนึ่งโพสต์หนึ่งแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกไปแล้วเนี่ย
มันจะต้องมีผลกระทบออกมาในแง่ใดแง่หนึ่งอย่างแน่นอน
ใช่ก็เป็นกำลังใจให้สายป่านด้วยนะถึงว่าเธอจะดูเข้มแข็งภายนอก
แต่ว่าลึกแล้วพอมีการพูดสัมภาษณ์มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเธอเองก็มีแอบเสียงสั่นน้ำตาคลออยู่เบาเหมือนกันนะ
ก็คงเป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นหรอกเรื่องความผิดพลาดแบบนี้นะคะ
แต่เธอก็ยังดีอยู่นะคุณกล้ายืดอกยอมรับด้วย
คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยสายป่านเนี่ยเคลียร์คิวงานทั้งหมดในช่วงเช้าเพื่อ ที่จะไปปอทแล้วเดี๋ยวตอนนี้เธอกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้สายป่านด้วยละกันนะคะแล้วก็ดูเอาไว้ละกัน
เป็นตัวอย่างสำหรับน้องเยาวชนที่จะมีการถ่ายภาพถ่ายคลิปอะไรแบบนี้
ก่อนจะหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเนี่ยคิดเลยแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าคลิปที่เราคิดไว้ว่าเราจะถ่ายแบบนี้
หลุดออกไปมีอะไรไปมากกว่านี้มีคนแชร์มีคนวิพากษ์วิจารณ์เรายอมรับได้หรือเปล่า
เพราะมันเป็นเหมือนดาบสองคมไงถ้าเกิดว่ามีคนชื่นชมไปมันก็ดี
แต่ถ้าเกิดว่ากระแสตีกลับมันเป็นในทางทิศทางที่ลบล่ะ
คุณจะยอมรับผลการกระทำของคุณได้หรือไม่ด้วยนิ้วของคุณเองที่เป็นคนกดโพสต์กด
เหมือนตอนนี้ที่คนแชร์กันเยอะคลิปขายของที่ต้องลงทุนแสดงสินค้าอะไรแบบนั้น
ก็ต้องคิดกันไว้เยอะนะคะว่ามันเหมาะสมหรือเปล่ามันควรหรือเปล่านะคะ